ไปดูเรื่องต่อไปแล้วกันคุณผู้ชมถึงแม้ว่ายังค่อนไปทางไม่กลางเดือนดี
แต่มันก็ใกล้แล้วแหละช่วงวันเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบอะไรอย่างนี้แหละ
หลายคนที่เขามีความเชื่อความศรัทธาดิฉันก็เลยจะพาไปกราบไหว้
เสริมสิริมงคลที่ไหนอย่างไรตามไปค่ะ
โอ้ยรูปขนาดนี้ท่าทางจะรวยนะจ๊ะคุณพี่
นี่คือบรรยากาศที่วัดท่าไม้อยู่เลขที่หกสิบหกบ้านท่าไม้
หมู่ที่สองตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์
เป็นที่ตั้งของต้นตะเคียนสองพี่น้องที่มีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อยถึงห้าร้อย ปี
เก่าแก่มากเลยค่ะคุณเขาไม่ได้มาทาถูแค่
ท่อนตะเคียนกับเรือแล้วนะ ถูไปยันไม้พายเลย ยังไง
แต่สาธุชนที่เขามีความเชื่อเขาก็ทยอยเดินทางกันมาไม่ขาดสายเหมือนกันนะ
ที่วัดแห่งนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของตะเคียน

อย่างพี่ผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาในเรื่องนี้
คุณพี่ก็เลยเล่าให้ทีมงานของเราฟังบอกว่า
พี่เนี่ยเคยเดินทางมากราบไหว้แม่ตะเคียนนะ
แล้วก็ถ่ายภาพติดรูปของผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเอาให้คนอื่นดูแต่ไม่มีใครเคยเห็นเลย
คิดว่าเอ๊ะสงสัยคงจะเป็นรูปของเจ้าแม่ตะเคียน
เขาบอกรูปที่เขาไปให้ดูคนอื่นมองไม่เห็นผู้หญิง
คุณคิดดูดิงานนี้เขาก็เลยกลับมา
กลับมาที่นี่อีกครั้งเพื่อขอพรกับแม่ตะเคียนว่า
ให้แม่ตะเคียนช่วยบันดาลโชคลาภมาให้
พร้อมทั้งไม่ไม่ว่างที่มือเลยเนี่ย

เสี่ยงสิเขย่าสิเสี่ยงเซียมซีเสี่ยงทายกันไป
ก็เตรียมจะนำเลขเซียมซีไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันต่อนั่นแหละค่ะ

ก็ย้ำกันดังอีกครั้งว่า
ใช่ว่าทุกคนที่ไปแล้วเขาจะได้โชคได้รับเหมือนกันหมดเนาะ

ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย